ดีคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราอยากจะรู้เหลือเกินนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้
จะมีราศีอะไรบ้างที่จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น

ใช่ค่ะหมอไก่กระซิบมาแล้วว่าสองราศี
จะมีราศีอะไรบ้างติดตามกับหมอไก่อาจารย์พ่อพาที่นี่

สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
สำหรับเรื่องที่ไม่คาดฝันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ
โดยเฉพาะสองราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
ต้องระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ

ที่ต้องยกระดับการป้องกันตัวให้มากขึ้นในเดือนนี้
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
ในเรื่องของการงานการเงินโอ้โหอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นดีทั้งสองเรื่องค่ะ
ทั้งเรื่องงานกับเรื่องเงินนะคะแต่เรื่องที่จะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายและเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว
หรือว่าอุบัติเหตุเล็กเล็กน้อยน้อยในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะชาวราศีมังกรคนไหนนะคะ
ที่ใช้ร่างกายมาอย่างหนักหน่วงไม่ค่อยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะก็ต้องระวังนะคะในช่วงนี้
ร่างกายอาจจะเริ่มประท้วงนะคะคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยค่ะ
แล้วเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาสักทีนึงนะคะมันจะไม่มีสัญญาณอะไรขึ้นมาเลยค่ะ
อยู่ดีดีจะเจ็บมันก็เจ็บขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีมังกรนะคะ
หันมาดูแลสุขภาพในตอนนี้อันนี้ยังทันอยู่นะคะ สำหรับราศีต่อมาที่หมอไก่อยากจะให้คุณโฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตสักนิดหนึ่งนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะไม่ใช่ว่าดวงไม่ดี
แต่ว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดหรือว่าในเรื่องของการพักผ่อนน้อยสักนิดนึงนะคะ
แล้วถ้าชาวราศีเมทุนคนไหนค่ะที่เคยมีปัญหาสุขภาพนะคะ
หรือว่ามีโรคเก่าเคยเป็นโรคอะไรมาก่อนเนี่ยก็ต้องระวังโรคเหล่านั้นอาจจะกลับมาทำให้คุณรำคาญใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ชาวราศีเมถุนจะต้องระวังนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะ
ไม่ว่าคุณจะขับรถขับรานะคะใช้รถใช้ถนนหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเดินเหินเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าชาวราศีเมถุนระวังเนื้อระวังตัวไว้ก่อนทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ทั้งสองราศีฟังแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าหมอไก่มีวิธีการทำบุญแก้เคล็ดมาฝากกันค่ะ
ขอแนะนำให้ทั้งสองราศีนะคะหาโอกาสไปถวายสังฆทานยาที่จัดด้วยมือของคุณเองนะคะ
และขอแนะนำว่าสังฆทานยานั้นควรจะมียาทั้งหมดเก้าชนิดนะคะและถ้าจะให้ดีมากที่สุดค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปถวายสังขทานยาในวันพระรหัสบดีก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาและแก้เคล็ด
ในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ
หมอไก่ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองราศีสู้ในเดือนนี้นะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะท่านผู้ชมทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
แต่ผมไม่เป็นห่วงหรอกครับผมทำงานที่นี่เจ็ดวันผมสบายอยู่แล้ว

กายใจผมมอบให้ที่นี่ย้ำย้ำพูดย้ำจนกว่าจะรู้จนกว่าจะได้ยิน